มีเลขเก้าเกี่ยวข้องเหมือนกันติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับค่ะ
เอาล่ะจับจ้องทำอะไรอยู่มองมาหน้าจอไทยรัฐทีวี
ตอนนี้งูเขียวมีหงอนจำได้หรือเปล่า

แล้วไปอยู่คำชโนธเนอะ

นี่เขาประจำการอยู่ที่ศาลตายายครับ
มีคนแวะเวียนไปขออะไรเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ไปดูความแปลกเพราะเชื่อว่าจะให้โชค
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาจะไม่สบายดูนะ

เหมือนเขาจะบาดเจ็บเหมือนปากเขากินอะไรไม่ได้นะ
แล้วเป็นมาหลายสัปดาห์จนสู้ผอมกว่าเดิมแล้วนะ

ทำให้ทางด้านของรองประธานสภาเทศบาลบ้านดุงครับ
นายวีรพลรักเสมอวงต้องไปดูซิว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง
แล้วก็ไปตามสัตวแพทย์มาช่วยตรวจสอบอาการมันด้วยนะครับ
ชาวบ้านเชื่อแบบนี้ว่างูเขียวตัวนี้เป็นบริวารของพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
แล้วมันก็จะมีหงอนแบบนี้แหละเป็นงูไม่มีพิษ
แต่ชาวบ้านเชื่อจับใจเหลือเกินงูมีหงอนมันก็คล้าย ก็ลักษณะเขามา
แบบนั้นถึงจะให้บอกว่าเป็นงูอะไรชาวบ้านก็เชื่อแบบนั้นไปแล้ว
ที่งูรวยขึ้นไปนิดนึงเนาะทะเบียนรถนี่อีกทีหนึ่ง
หนึ่งห้าสี่ ทะเบียนรถนะครับ
แล้วก็เลขที่สารตายายที่งูไปอยู่ก็คือเก้าสองเก้า โอ้ย
มาอีกแล้ว เห็นไหมเก้ามาอีกแล้ว เออเก้ามาอีกแล้ว
นี่เก้าไหมไม่รู้ก็ไปต่อกันที่อ่างทองแล้วกันนะคะ
อ่างน้ำมนต์นะคะเขาบอกที่วัดโบสถ์ค่ะนี่เลยไอ้ไข่นะ
แต่ละงวดชาวบ้านเนี่ยแวะเวียนไปส่องอ่างน้ำมนต์นะคะ
ที่ไอ้ไข่วัดบทราชศรัทธาค่ะน้ำตาเทียนหยดเป็นตัวเลข
ชัดเบอร์นี้ยังก็ใครเอาไป เขียน เอาไว้ เอออะสองห้าแปดกับเจ็ดเก้าก็ว่ากันไปนะคะแต่ยังว่าแม้อ่างน้ำมนต์ไม่เพียงพอไปดูตัวเลขที่ทูบกันหน่อยไหม เอา ก็ยังมีก็ยังมีเก้าอยู่นะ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

หางประทัดคือเก้าศูนย์สองแล้วก็เลขสี่แปดคุณผู้ชม
ผู้ร่วมงานก็เสาะหาเลขเรียกได้ว่าเหมาหมดยกแผง
เหรอ จริงเหรอ อืม

ใช่แดดมันกำลังดีนี่จังหวะดี
เขาบอกเลิกงามยามดีทำพิธีปุ๊บอุ๊ยพระอาทิตย์ทรงกฎเลย
มันก็ยิ่งขลังเข้าไปอีกอะ
อาทิตย์กลมเนอะกลมเอออะไรต่อละเนี่ย
ส้มตำไหม อยากจะแบบดูลีลา อยากกินส้มตำ
อยากกิน อยากกินส้มตำแต่ว่ามันตำธรรมดาไม่ได้

คุณพี่ค่ะครกอยู่ตรงหน้าค่ะไอ้ตรงที่คุณพี่ตำมันไม่ใช่ครกค่ะ
ตรงตรงมันมีอะไรเฮ้ยมันถึง มันไม่มีอะไรตรงนั้น ก็ด้วยความที่
ก็มันมีงานบุญอยู่แล้วเขาเอาหมอลำมาแสดงจังหวะที่กินส้มตำแล้ว
จังหวะกองมันกำลังมันพอดี ไหนๆก็ตำส้มตำอยู่ก็เอาซะหน่อยก็ตึ้งเข้าไปตึ้งเข้าไป ตึ้งมันไม่ใช่
ครกตรงนั้นน่ะพี่ตำอะไร เออ ดีนะมันไม่โดนอะ
จะกินอะไรทีนี้คนเขาก็ถ่ายคลิปโอ้โหสภาพแม่ครัว
งานบุญชาวเน็ตก็โอ้ยคกนี้มันคงแซ่บหลายเนอะเออ
ก็ด้วยความที่ดนตรีในหัวใจนะฮะมันมีเรื่องของหมอลำอยู่
เออเป็นเราเราก็แบบสนุกเนอะ เออก็เอาก็ฉันอยากตำส้มตำ
ฉันก็อยากเต้นด้วยผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ ค่ะอืม
น่าจะเป็นส้มตำครกที่แซ่บ ที่สุด เออ กว่าจะได้กินตำไปครึ่งชั่วโมง